ทางสายการบินไทยรัฐยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน
กรุณาเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะจุดนั้นเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
เช้านี้ใครจะออกเดินทางไปไหนเนี่ยก็ต้องเตรียมตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างไปดูข้อมูลกันจากการจำลองโมเดลสภาพอากาศกันเลยค่ะ
ภาพนี้เราจะเห็นนะคะว่าทิศทางมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี้
จะพัดขึ้นมาค่ะบริเวณด้านตะวันตกของประเทศ
แล้วก็พัดพาดผ่านตอนกลางนะคะ
ก็คือบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสาน
ทำให้ระยะนี้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกมากขึ้น
บางพื้นที่ตกหนักบางพื้นที่ตกเบา
แต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้เริ่มสำรองน้ำแล้วนะคะ
จากเรื่องของทิศทางลมที่เห็นชัดแล้วค่ะ
เรามาดูกลุ่มฝนนะคะจากโมเดลจำลองอากาศนี้
พื้นที่ประเทศไทยนะคะจะเห็นได้เลยว่า
มีสีฟ้าที่เป็นปื้นสีปกคลุมอยู่หลายพื้นที่
นับตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออก
ส่วนภาคตะวันออกนี้จะมีสีเหลืองสีเขียวหน่อย
นั่นหมายความว่าบริเวณนั้นจะมีโอกาสได้รับฝนมากเพิ่มขึ้น
ปัจจัยก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
รวมไปถึงร่องฝนที่อยู่ทางตอนบนของประเทศไทยนั่นเองนะคะ
ทำให้ระยะวันที่หนึ่งถึงสี่มกรกฎาคมนี้ค่ะ
จะมีฝนตกชุกลงมาหลายพื้นที่
ขณะที่ภาคใต้นะคะทางคลื่นของฝั่งอ่าวไทยค่ะคุณผู้ชม
คลื่นนั้นจะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ขณะที่ทางภาคตะวันตกนะคะก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรค่ะ
คาดการณ์ตั้งแต่วันนี้หนึ่งถึงสี่กรกฎาคมนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากแล้วอยู่ทางตอนกลางของภาครวมถึงบริเวณทางที่จะติดเขาด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ภาคตะวันออกคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยช่วงนี้ก็เตรียมรับฝนกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
เช่นเดียวกับภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ในระยะนี้ฝนฟ้าก็จะตกชุ่มฉ่ำกันไปค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเองก็มีโอกาสได้รับฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกัน
ส่วนมากแล้วจะตกในช่วงบ่ายและค่ำ
เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนเรื่องของการเดินทางด้วย
ส่วนพื้นที่ไหนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคหรือน้ำสำหรับการเกษตร
ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการสำรองน้ำเอาไว้
เพราะว่าคาดการณ์ว่ากลางเดือนแล้วน่าจะเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงอีกระยะหนึ่ง
อย่างไรก็ตามใครจะเดินทางค่ะตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้เป็นประจำ
ระยะห่างล้างมือให้สะอาดกันด้วยนะคะ